รายงานก่อติดสถานการณ์นี้เช่นเดียวกันกับสื่อของประเทศไทยนะครับ
เหตุโจมตีขบวนรถที่เห็นว่ากำลังมุ่งหน้าลงไปทางตอนใต้ของฉนวนกาซา
และมีการเผยแพร่ครั้งแรกเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงครับคุณขวัญคุณผู้ชม
เพราะตอนแรกคนก็มีคำถามว่าคลิปเก่าหรือเปล่า
ยานพาหนะดังกล่าวเนี่ยบรรทุกพลเรือนประชาชนประมาณ สามสิบ คนครับ
มีออกคำสั่งให้อพยพภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จำได้ไหมก่อนหน้านี้จะมีภาพที่ใบปลิวเนี่ยโปรยว่อนไปทั่วเลยบอกว่า
ต้องรีบเคลียร์แล้วก็อบพยพตัวเองออกจากพื้นที่ทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
ใบปลิวกระดาษต่างเหล่านี้ปลิวเต็มไปหมดเลยฮะ
หลังจากนั้นคนเองก็ต้องรีบอพยพเคลื่อน ย้าย ใช่ ค่ะ
บีบีซีบอกว่าการโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นบนถนนชาเลาะอันดินครับ
เป็นหนึ่งในสองเส้นทางอบพยพจากฉนวนกาซ่า
ทางตอนเหนือลงไปทางตอนใต้
และคลิปวีดีโอที่ยาวที่สุดเป็นภาพหลังจากการโจมตี
โดยผู้ชายคนหนึ่งครับเขาวิ่งไปที่รถบรรทุกร้องตะโกน
ท่ามกลางเหตุการณ์มีไฟไหม้ควันไฟเสียงไซเรน
สัญญาการขโมยดังไปทั่วดังสนั่นเลยครับ
แล้วก็มีภาพคนเสียชีวิตจำนวนมากด้วย
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็กนะครับ
แล้วบางคนเนี่ยเป็นเด็กอายุยังน้อยอยู่เลยสองขวบถึงห้าขวบครับ
นั่นก็คือกองกำลังป้องกันอิสราเอลนั้นออกแถลงการเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมา
บอกว่ากำลังเตรียมการสู้รบกับกลุ่มฮามาส
ซึ่งจะเป็นการบุกโจมตีทั้งทางอากาศทางทะเลและก็ทางบก
โดยเกณฑ์กองกำจากทางตอนเหนือของฉนวนกาซ่า

วันนี้การสู้รบดำเนินการเข้าสู่วันที่เก้าแล้ว
สถานการณ์ของความสูญเสียที่เกิดขึ้นครับ
มีผู้เสียชีวิตจากการสู้รบกว่า สามพัน นั้น

ในห่วงเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ